เอาที่พัทธลุงนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเมื่อคืนนี้เมานะ
เมาแล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นร้องขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนบ้านเลือดนี่อาบเต็มหน้าไปหมด บอกถูกยิง ค่ะ
นี่บอกถูกยิงนะฮะ นั่งกินเหล้าอยู่ดีๆ
ไอ้ใครมายิง ตำรวจก็ต้องมาแล้วครับทีนี้
ดูสิ เลือด สภ.ถูกถูกแต่เมืองพัทลุงก็มาถึงนะฮะที่เกิดเหตุเลยนะครับ
เป็นบ้านพักที่ตะบนชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
นี่เห็นไหม นี่ถูกยิงนะเห็นไหม เลือดไหลแบบ นี่เต็มหน้าเลย
ศรีไพรนะฮะศรีไพรเรืองสงฆ์อายุสี่สิบหกปี
คือมีร่องรอยบาดแผลแตกคล้ายกับโดนกระสุนปืนหรือเปล่า เออคือมันยิงไม่เข้าแบบปึ้งเข้าไปหรอก ค่ะ
แต่มันน่าจะเฉียวหรือเปล่า เลือดไหลมาเนี่ยตรงนี้นะฮะอาจจะเฉียวศีรษะไป
แต่เขาเมาด้วยฮะเขาบอกเขาถูกยิงนะครับระหว่างปฐมพยาบาลก็ให้การวกวนนะ
สอบถามอาการอะไรก็ยังให้การไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แค่ร้องตะโกนเรียกให้เพื่อนมาช่วยบอกถูกยิงถูกยิงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รีบมา
นี่เห็นไหมเขาเขาใส่หัวใหญ่เลย เพื่อนถามถูกยิงเหรอ อืม
ก็บอกนี่ช่วยดูให้หน่อยลูกปืนอยู่ในหัวเขาหรือเปล่า ค่ะ
แล้วสายใหญ่เลยนะสั่นสายใหญ่เลยเหมือนจะสะบัดลูกปืนออกจากหัวหรือยังไง
นี่เห็นไหม โอ้โหดูสิ คือคนที่อยู่กับเขาก่อนที่เขาจะถูกยิงเนี่ยนะ ชื่อ นายง
นะ นี่คุณยงเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยศรีไพรเข้ามานั่งดื่มเหล้าด้วย
เป็นงานแต่งของลูกสาวนะคืองานแต่งเนี่ยจะเริ่มวันรุ่งขึ้น
เมื่อคืนนี้ก็สุกดิบ มานั่งดื่มเหล้ากันก่อนนะ
ก็มีตัวของคุณยงเขามีเพื่อนบ้านอีกคนนึง
แล้วก็ศรีไพร นั่ง ดื่มด้วยกัน สามคนก่อนจะ ลุกแยกย้ายกันซึ่งพี่เดินออกมาตอนนั้นสภาพเป็นเพื่อน ประมาณ
แต่ศรีไพรยังนั่งอยู่ที่โต๊ะ ตะโกนร้องเพลงเสียงดังอยู่
อยู่ดีเสียงเพลงมันเงียบไป แล้วศรีไพรเนี่ยมาเคาะประตูบ้าน
บอกช่วยด้วยถูกยิงถูกยิง คุณยงเขาก็ตกใจสิฮะ
คนถูกยิงฮะรีบแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มานะฮะ
สุดท้ายทางกู้ภัยเข้ามาเนี่ยทีแรกโอ้โหจะพาไปโรงพยาบาล
แต่มาดูบาดแผลเบื้องต้นแล้วมันไม่ใช่ถูกยิงฮะ เออคือถ้าถูกยิงมันก็ต้องเป็นลักษณะเฉี่ยวอะ อืม
ลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
พอตำรวจมาตรวจสอบนะครับก็ไม่มีร่องรอยเรื่องกระสุนปืน
ไม่มีอะไรเลยนะฮะที่จะเกี่ยวข้องกับการยิงกันนี่นะฮะ
น่าจะโดนอะไรเนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวต้องรอให้ศรีไพรเขาสั่งเมาก่อน
ถึงจะถามกันรู้เรื่องนะครับ นี่ฮะ วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ จุดเกิดเหตุวันนี้ก็มีงานแต่งนะ
นี่ติก็เลยไปเลยนะครับ ติก็ไปถามคนในบ้านนะครับ
คุณสุชาดานะ บอกว่าผู้ชายที่ถูกยิงอะที่อ้างว่าบาดเจ็บจากการถูกยิง
ไม่ใช่คนในพื้นที่นะตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล ไม่มีเบอร์ติดต่อเหมือนกัน
เพราะว่าเขาไม่ใช่คนในพื้นที่ เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคืนนี้เนี่ย
ก่อนจะถึงงานแต่งวันนี้เนี่ยตัวคนเจ็บเนี่ยมานั่งดื่มเหล้ากับพ่อของเจ้าสาว
พ่อเจ้าสาวเสื้อขาวนี่ฮะคุณยงเนี่ยแต่เป็นพ่อเลี้ยงนะ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงสามคน ดื่มสักพักนึงเขาแยกย้ายกันหมด
เหลือคนเจ็บนั่งอยู่คนเดียวอยู่ก็ไปเรียกเขาบอกถูกยิง
แต่มาดูแผลกันแล้วมัน ไม่น่าจะใช่ถูกยิงอะ
มันไม่ใช่บาดแผลจากลูกกระสุนคาดว่าจะเมาแล้วก็ล้มหรือเปล่า
ขมำหัวฟาดพื้นแล้วก็มีแผลแตกหรือเปล่า
เพราะในงานเนี่ยในบ้านเมื่อวานนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนอะไรเลยนะครับ แกเมาค่ะ ค่ะพ่อเมามาก เมามากเลย อืมเมามาก ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้ยินไม่มีได้ยินเสียงปืนเลยใช่ไหม ไม่ได้ยินเลยอยู่ๆก็มาบอกว่าเออปืนโดนปืนอย่างนู้นอย่างนี้คือแกยังบอกไม่ถูก
น่าจะเมาแล้วล้ม ไปทุบอะไรอะค่ะ ตำรวจก็สันนิษฐานแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วไม่มีร่องรอยเรื่องของกระสุนปืนอะไรเลยนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอคนเจ็บเนี่ยออกจากโรงพยาบาล

นี่เขาบอกกระสุนอยู่ในหัวเขาหรือเปล่า